และแน่นอนเป็นประจำทุกๆปีนะคะสงกรานต์คนก็อาจจะต้องทิ้งบ้าน
ไปท่องเที่ยวกลับภูมิลำเนาก็จะต้องฝากบ้านไว้กับตำรวจกันหน่อย

ปีที่แล้วก็ได้ตอบรับดีนะประชาชนฝากบ้านกับตำรวจกันเยอะเลยนะ

ปีนี้ก็ฝากบ้านกับตำรวจเหมือนกันแต่ว่าปีนี้ตำรวจบอกว่าใช้แอปพลิเคชันไลน์

อยากรู้ก็ไลน์หาตำรวจคุณตำรวจบ้านเป็นยังไงบ้างคะ

พลตำรวจเอกพงศพัฒนภงเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีเจริญศรีสัสลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสอง
ลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านของนางวรพันนีชัยพรมประสิทธิ์
ผู้เข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ
ในช่วงเทศกาลสงครานนะคะ
เมษายนฝากบ้านไว้กับตำรวจได้
นี่เขาก็ลงพื้นที่บ้านนี้อยู่ในพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
คุณวรพันนีบอกว่าเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
ประทับใจมากอุ่นใจมีความสะดวกมากขึ้น
เพราะว่าตำรวจใช้แอปพลิเคชันไลน์มาใช้ในการติดต่อสื่อสารระหว่างกันนะคะ
พลตำรวจเอกพงศพัฒน์บอกว่าแอปพลิเคชัน ไลน์ เป็นเทคโนโลยีหลักที่ใช้เพิ่ม
สำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานของตำรวจที่ประชาชนเข้าร่วมโครงการในการฝากบ้านไว้กับตำรวจก็จะสื่อสารกันได้ค่ะ
ส่งรูปให้ดูได้ตำรวจเขาก็ไปตรวจตราบ้านถ่ายรูปส่งให้ได้เลยนะคะ
เจ้าของบ้านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ตลอดเวลา
หลังจากเปิดโครงการมีคนเข้าร่วมโครงการแล้ว แปดร้อยสี่สิบแปด หลัง
พื้นที่สถานีตำรวจนครบาลโชคชัยมีคนฝากบ้านไว้มากที่สุด หกสิบสี่ หลัง
โดยเฉพาะพื้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสอง มีผู้เข้าร่วมโครงการแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสอง หลัง
ซึ่งเป็นกองบังคับการที่มีคนฝากบ้านไว้มากที่สุดเลยนะคะ
สำหรับต่างจังหวัดก็ฝากบ้านได้นะคะ
กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่ามีคนเข้าร่วมโครงการมากที่สุด สามร้อยสิบสอง หลัง
จังหวัดสมุทรประการมีผู้ฝากบ้าน หนึ่งร้อยสี่สิบสาม หลัง
นนทบุรี เจ็ดสิบหก หลัง ปทุมธานี ห้าสิบเอ็ด หลัง
นอกจากนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ยังพูดถึงมาตรการในการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน
ตามสถานที่จัดงานสงกรานด้วยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
กำชับให้ตำรวจดูแลสถานที่อย่างเข้มงวด
พร้อมเชิญผู้ประกอบการเข้าพูดคุย
เน้นย้ำเรื่องของการเล่นน้ำอย่างระมัดระวังด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็ต้องติดตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เห็นคุณตำรวจยืนถือมือถือนี้บางทีคุยกับลูกบ้านอยู่
ใช่ส่งไลน์บอกบอกความคืบหน้าว่าบ้านเป็นยังไง
ไม่ได้เล่นไลน์ไม่ได้อู้งานนะเดี๋ยวบางคนเข้าใจผิดเนาะ